จ้อแจ้ของเราวันนี้มีความแซ่บจากคุณเบิ้ลใช่ไหม

แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้เขาเคลียร์กันได้
เอาอีกแล้วค่ะเอาอีกแล้ว
งานไม่หาหาแต่เรื่องยกให้กับความขยันปวนล้านงานถนัดลุงเบิ้ลเขาล่ะค่ะ
เนี่ยสงสัยจะเบื่อหน้าหล่อๆของตัวเองเลยนอนแอ้งแม้งทำหน้าเยเก
มินตราหลานรักเห็นเข้าก็คงคิดว่าอู้พะพะพะพะผี
ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเป็นตาย่านสิคะรออะไร
ได้แกล้งหลานจนสาแก่ใจ ลุงเบิ้ลเขาก็รู้วิธีทำให้ เรื่องเนี้ยจบแบบเงียบเงียบๆ
ป๊าดเจอแบงค์เทาเป็นฟ่อน

มินตราก็หยุดสะอื้นทันทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาสิแกล้งได้แกล้งไปแต่ต้องใจถึงนะลุงเบิ้ล
โอเค สงบศึกเรื่องเงียบเฉียบจริงๆ น่ารักดีนะคะลุงหลานคู่นี้